ใช่ ไป พัทยา ใช่ ไปทะเลมาประมาณสามรอบแล้ว
มด้วยแหละค่ะ แล้วก็
มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบจังหวะมันได้พอดี
คือเราก็ละครยังไม่ถ่ายเราก็มีบางทีเขาก็ถ่ายบ้าง

เพราะช่วงนี้มันก็แบบ location อะไรก็จะยากไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบมีวันว่าง พอมีวันว่างก็เลยอะไปทะเลใกล้ๆ ไปพัทยาอะไร
เงี้ยค่ะ อืมเรียกว่าไปเที่ยวตุนไว้เนาะโดยที่ เรายัง ก็

ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบอะเราว่างพอดีอะไรเงี้ย
แล้วก็ไปใกล้ๆไปพัทยาไปคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเที่ยวกับครอบครัวเหมือนแบบ เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวมานานแล้วเนาะ
ก็โชว์ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ กับ ตอนที่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว งงไหม อยู่ดีๆเรา ก็มาโดน เออ ที่ไป นั่งกิน ผัด ดราม่าเรื่องชุดกิน ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ รู้สึกไงบ้างก็ ก็งงๆอะค่ะแต่ก็แต่ก็เข้าใจเข้าใจความ
แต่สำหรับตัวมิมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ มันไม่ไม่ไม่ไม่ได้แบบ
ก็ไม่ได้งงมากนะคะ เออก็ เข้าใจ อะค่ะ เออเออเออ เหมือน ค่ะ เหมือนคนจะติดภาพเราอาจจะเป็นนางเอกนู่นนี่นั่นเขาก็เลยไป โฟกัสแบบลุคแบบนั้นเรียบร้อยก็ ด้วยก็อาจจะอย่างนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าคือปกติก็ไม่ได้แบบ
แต่งโชว์หลังเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ อะ นิดนึงไปทะเลเนาะ นิดนึง อืม
แล้วก็แต่งงานแล้วด้วย ก็ไม่ต้องแบบ ค่ะ
คือสามีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ

สามียังมีมาแซวๆเนาะ เนาะ

ดูปลื้มภรรยานะคะแบบสวยหุ่นดีผิว หนัง เนียน อะไรนะเออก็แซว

จริงเขาไม่ค่อยมายุ่งกับแบบการแต่งตัวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
มันก็เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่เราแล้วแต่แล้วแต่ตัวผู้ใส่

แต่เขาก็จะแบบแซวเล่นๆขำๆตอนถ่ายวิดีโอนั่นแหละ
โอ้โหชุดมากินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย

แต่เขาก็ไม่ห่วงใช่ไหมเวลาเจอหนุ่มๆหรือใครชายตามองเรา

ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อามิวอย่างคอมเมนต์แรงๆเราซีเรียสไหมคะ

ไม่ซีเรียสเลยจริงๆก็ก็ก็ปล่อยผ่านนะคะ

ซึ่ง ทุกคนสามารถแบบแสดงความเห็นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ค่ะ
ก็เลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอะ
มิวเพราะว่าเอ่อพอพอเรามาทำเซ็กซี่อย่างนี้แล้วเราติดใจไหมคะแบบโอกาส หน้าจะได้มีเออติดใจ

คือยังไงอะโมก็ยังชอบที่จะแบบ
แต่งตัวแบบให้ถูกกาลเทศะค่ะ
คือมันอาจจะมีโชว์บ้าง
หรือบางทีที่มันจะแบบปิดมิดเลย
อะไรเงี้ยมันก็คือแล้วแต่แล้วแต่จังหวะโอกาสแล้วแต่สถานที่ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็แล้วก็ไม่สามารถแนะนำได้ด้วยค่ะ

ไม่กล้าแนะนำอะกลัวแบบเขาจะใช่กันหรือไม่ใช่กันอะไรเงี้ย
ก็ก็ไม่ไม่เคยแนะนำค่ะ อืม อืมจริงรู้สึกไงคนมองว่าแบบแก๊ง นี้จะต้อง มีแฟนไฮโซทั้งแก๊ง กลุ่ม เรา
นั่นน่ะสิเอาคำว่าไฮโซเป็นยังไงก่อนดีกว่า คือ คือพี่เซนเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่ไฮโซ
คือเขาก็ยังไม่ยอมรับทุกวันนี้ก็ไม่ยอมรับนะว่าตัวเองแบบ ได้รับฉายานี้นางไม่ชอบ
นำให้หน่อยอะไรอย่างงี้มีพูดบ้างไหมคะ ไม่มีนะคะ อืมส่วนใหญ่เพื่อนพี่เซนก็จะแต่งงานกันไปหมด
แล้วค่ะ จริงๆอย่างแก๊งเราเองได้คุยกันไหมคะว่าแบบโดนอย่างนี้อีกแล้ว
ก็ก็ไม่ได้คุยนะคะมินว่าทุกคนก็
ก็เข้าใจอะว่ามันมันน่าจะต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ได้แบบ เป็นประเด็นให้มานั่งคุยกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ

ก็จะต้องโดนประเด็นนี้ก็ยังคุยกับเต้ยอยู่เลยว่า

คือไม่ว่าจะรวยแค่ไหนนะ ถ้ามันไม่ได้แบบ

สุดท้ายนะ สุดท้ายมันก็คือความแบบ
ความเข้ากันได้ความแบบ

ไปงานศพคุณพ่อของน้องแต้วก่อนหน้านี้หน่อยเห็นว่าค่ะ
เราก็อยู่เคียงข้างเพื่อนตลอดเหมือนกัน ใช่ค่ะก็ก็พยายาม

ก็เป็นเป็นห่วงอะไรเงี้ยกับการแบบ
สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ให้กำลังใจยังไงบ้างคะให้กำลังใจท่านยังไงบ้าง ก็

เมื่อวานก็เพิ่งโทรไปคุยเองว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นยังไงบ้าง

เข้มแข็งมากเลยคือจากที่ห่วง

ใจอยู่แล้วแหละเนาะสูญเสียคุณพ่อไปแต่ว่าคือ เขาเขา
เหมือนเป็น เป็นใช่เหมือนเป็นเสาหลักไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเขา
ก็ต้องแบบเข้มแข็งอะไม่ไม่ไม่ได้
ใช่ก็ให้กำลังใจกันไปค่ะ คอยแบบถามไถ่ว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
คอยแบบเออมีอะไรก็ช่วยได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ